การที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมแล้วก็อุกอาจมาก
ผู้ชายคนหนึ่งไปฟันเขาจนเสียชีวิต
แล้วลากศพมาทิ้งที่สวนปามตรงนี้

ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้เลยนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเหมือนกับมีรถกระบะเนี่ยขับมาแถวนี้ นี่ฮะ
แล้วมีคนเนี่ยลากอะไรลงมาทิ้ง
เจ้าหน้าที่ไล่ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ย
ผู้ชายคนนี้มีบ้านอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ
สอบไปสอบมาเอ้าเป็นเพื่อนกับคนตายด้วย
เขาสารภาพว่ายังไงเดี๋ยวรอฟังนะครับแต่ว่าดูตรงพื้นที่เกิดเหตุก่อนนะครับ
สพปลายพระยาที่จังหวัดกระบี่
คุมตัวนายธิรพลนามสกุลคงนรงชื่อเล่นชื่อในเหมียว
อายุสามสิบหกปี ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
แล้วก็ไปชี้จุดทิ้งศพนายวิเชษแคล้วไพร
ชื่อเล่นชื่อเอ็กซ์อายุสามสิบสามปี
หลังจากที่ใช้มีดตัดอ้อยเนี่ยฟันเขาจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้เป็นสวนปามนะครับในพื้นที่หมู่สาม
บ้านบางยิงวัวตำบลเขาต่ออำเภอปลายพระยาจังหวัดกะบี
นายวิเชษเสียชีวิตในสภาพที่ศีรษะมีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคมนะครับ
เป็นแผลชะกันนะฮะ ที่แขนสองข้างเนี่ยมีรอยถูกฟันหลายแห่ง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสิบชั่วโมง
ก่อนที่เช้าวันนี้จะมีคนมาเจอศพก็คือน่าจะเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมา
จากนั้นตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัวนายธีรพลนะฮะ สักช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงวันนี้ฮะที่ไปจับกลุ่มตัวได้
คือตำรวจได้รับแจ้งเหตุพบศพแล้วก็ไล่ตรวจสอบไป
พยานเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนจะเจอศพในเช้าวันนี้นะ
เห็นรถกระบะคันหนึ่งขับมาตรงนี้ลักษณะเหมือนเอาอะไรมาทิ้ง
อาจจะเอาศพมาทิ้งก็ได้เจ้าหน้าที่ก็ไล่ตรวจสอบต่อนะ
เพราะว่าจุดที่เจอศพไม่มีร่องรอยการต่อสู้ก็เลยเชื่อว่าเขาต้องถูกฆ่าจากที่อื่น
แล้วเอาศพมาทิ้งที่นี่ พอไล่ไปไล่มาเนี่ย
ผู้ตายที่รู้แล้วว่าคือใครเนี่ยเขามีเพื่อนเพื่อนเนี่ยมีบ้านอยู่แถวนี้
คือนายธิรพลบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุจุดที่เจอศพแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ค่ะ
ก็ไล่ไปที่บ้านของนายธิรพล บ้านอยู่ในสวนปามนะฮะ
นั่งอยู่โต๊ะหน้าบ้านตำรวจไปถึงเนี่ยไปควบคุมตัวมาสอบปากคำ
นี่ฮะสุดท้ายเค้นไปเค้นมาเขาสารภาพว่าก่อเหตุจริง
นี่นะฮะ แล้วก็พาไปชี้จุดที่ทิ้งมีดนะครับเป็นมีดตัดอ้อย
แล้วก็นี่ฮะรถกระบะฟอร์ดสีเขียวจอดอยู่ที่บ้าน
ไปดูที่กระบะหลังเนี่ยมีร่องรอยลักษณะถูกล้างทำความสะอาดเช่นกัน
แต่มันยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่ฝาท้าย
แล้วที่รองเท้าผ้าใบด้วยนี่นะฮะนี่รองเท้าผ้าใบ ก็เพิ่งซักทำความสะอาดเหมือนกัน ค่ะ
ตากแดดอยู่ท้ายกระบะนี่แหละ นี่ฮะล้างคราบเลือดหมดเลยนะครับ
อ่างซักผ้าข้างบ้าน นี่เห็นไหมโอ้โหนี่ เขาบอกเนี่ยยังไงหลักฐานมันก็ต้องมีร่องรอยจนได้ อืม ค่ะ
ที่อ่างซักผ้าข้างบ้านของนายธีรพลนะครับมีเสื้อผ้า แช่น้ำอยู่
นี่ตำรวจก็เก็บไปเป็นหลักฐานเลยนะครับเสื้อผ้าที่ใส่วันที่เกิดเหตุที่ฟันเขาจนเสียชีวิตอะ
เปื้อนเลือดเนี่ยฮะเอามาแช่เนี่ยเพื่อจะซักล้างคราบเลือด แล้วมีจุดคอกเลี้ยงหมูของที่บ้านของนายธีรพล
จุดนี้ผู้ต้องหาบอกว่าคือจุดที่ฟันเขาจนเสียชีวิต ก็ยังมีคราบเลือดเหมือนกัน
ตรวจที่บริเวณบ้านเนี่ยนะฮะตรวจไปตรวจมานะครับบ้านของนายธีรพลเจอห่อยาบ้านะครับ
ข้างในมียาบ้าอยู่จำนวนนึงนะลักษณะถูกทิ้งเอาไว้ข้างบ้าน
หรือจะเอามาซ่อนไว้ก็ไม่รู้นะครับนี่เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่น่าเสียเลย ค่ะ ถูกจับสารภาพเรื่องฆ่าคนตายแล้วเนี่ยมาเจอห่อยาบ้านี่น่าเสียเลย
โอ้โหโดนคดียาเสพติดเข้าไปอีก เยอะด้วยนะครับ
นายธิรพลผู้ต้องหาอ้างว่าคืนวันเกิดเหตุก็คือคืนเมื่อวานนี้
สักประมาณสี่ห้าทุ่มตัวเขาขับรถออกไปทำธุระที่บ้านเพื่อน
ห่างจากบ้านเขาไม่ไกลนักแล้วก็ไปเจอกับนายวิเชษผู้ตาย
ซึ่งเป็นอริเก่ากันเคยมีปัญหาทะเลาะกันมานานแล้ว
ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าผู้ตายเนี่ยชอบพูดจาท้าทายเขานะ
เจอกันเมื่อคืนนี้มีปากเสียงกันอีกเถียงกันอยู่ที่บ้านเพื่อนนี่แหละ
ทะเลาะกันอยู่ที่บ้านเพื่อน นายธิรพลเนี่ยอ้างว่า
ตัวเขาก็ขับรถกลับบ้าน ไม่อยากทะเลาะแล้วขับรถกลับบ้าน
แต่นายวิเชษผู้ตายขี่จักรยานยนต์ตามมาหาที่บ้านอีก
มาถึงมาพูดจาท้าทายอยู่ที่หน้าบ้าน เขาก็เลยไล่ผู้ตายบอก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าอยากเจอกันนะขี่จักรยานยนต์ไปรอที่คอกหมู
คอกหมูอยู่ปากทางเข้าบ้านเขาแต่ตัวเขาเนี่ยไปคว้ามีดตัดอ้อยมา
แล้วก็ขับรถกระบะตามไปที่คอกหมู พอลงไปถึงเนี่ยคุยกันไม่กี่คำ
เอามีดขึ้นมาฟันเขาเลยฮะ ฟันใส่เขาแล้วเขาก็ล้มลงนี่เห็นไหมฮะ
คราบเลือดเต็มเลยนะฮะแล้วก็ฟันต่อจนเขาเสียชีวิต
เสร็จแล้วก็ลากศพขึ้นท้ายรถกระบะแล้วขับไปจุดที่เจอศพนะฮะ
ห่างจากบ้านสักหนึ่งกิโลเมตรจุดสวนปาม แล้วก็ถีบศพลงจากท้ายกระบะ
จากนั้นก็กลับมาล้างทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันล้างไม่หมดหรอก

เราเราเคยมีปัญหาเขามาก่อน ผมมากไม่ใช่นานเนี่ยผมพบกันก้อนแกผมไม่เหลือใส่บัตรก็ผมไม่เล่นกับมันคือผมไม่ชอบเลวมัน อ่า เราเป็นเรื่องอะไรกันก่อน จอบจอบปูดล้วน ซึ่งอะไรขึ้น มันลวน ครับที่รักเอ้ย
มาท้าทายไหม มันนะ เห็นว่าตามมาที่บ้านไหม ครับ เราก็เลยออกไปพบเขาตรงนู้น มัน

อันนี้ถึงว่าผมพาไปเจอของมู่ ทีนี้ปลานอนเนี่ย อ่า

เล่นมันลวนปือแบบนั้น มีแฟน

ท้าทายแบบนั้นนะ

ซึ่งหลังจากนั้นเอาศพไปถุ่มนู้นนะ

แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ

ที่ว่าผู้ตายมาหาเรื่องเขาก่อนมาท้าทายเขาก่อนอะไรแบบนี้

ก็ต้องไปตรวจสอบต่อว่าเมายาบ้าหรือเปล่า

ชี้จุดเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยก็นำตัวไปคุมขังไว้ที่สพปลายพระยานะครับ

คือเรื่องของยาเสพติดนะฮะที่มียาบ้าไว้ในความครอบครอง
และข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
ผู้ต้องหาเนี่ยมีประวัติเพิ่งพ้นโทษ
คดีครอบครองยาเสพติดมาได้เพียงหนึ่ง
นี่พ้นมาหนึ่งเดือนนี่มีครอบครองอีกแล้ว

ช่วงเย็นที่ผ่านมาญาติของนายวิเชษรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ

ไปด้วยความโศกเศร้า คุณพ่อนี่ชื่อนายวิชัยนะฮะคุณพ่อนี่ญาติพี่น้องก็ร้องไห้กันคุณพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยรู้จักกับผู้ต้องหานะ
เขารู้จักกันแต่พ่อก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกัน
เพราะพ่อเองก็ไม่ได้อยู่กับลูกตลอดนะส่วนแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแม่ของลูกชายเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าหลังเนี่ยพ่อเพิ่งกลับมาอยู่กับลูก
คือวันเกิดเหตุเนี่ยก็ยังแปลกใจอยู่ว่าลูกหายไปไหน
แล้วทำไมผู้ต้องหาต้องมาฆ่ากันขนาดนี้
เพราะปกติลูกชายเนี่ยเป็นคนชอบพูดเล่นพูดกวน
ไม่ใช่คนที่ไปหาเรื่องอะไรกับใคร
เมื่อคืนลูกออกจากบ้านไปช่วงสองสามทุ่มแล้วไม่กลับมาเลย
จนกระทั่งวันนี้มารู้ข่าวก็คือมีคนมาแจ้งว่าลูกเนี่ยถูกฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้ง
แต่ถ้าผู้ต้องหาจะมาขอโทษมาขอเข้ามาพ่อก็ขออโหสิกรรมให้ มันพูดเป็นเล่นหมากัน มันพูดไม่ใช่จริงเอาจังตึงเบ็ด เบ็ดปลานี่

ญาติจะตั้งสวดศพสามคืนนะครับ ฌาปนกิจศพวันอาทิตย์นี้นะฮะ ค่ะ